อ้าวโอเคกลับมาข่าว ใส่ไข่นะครับตอนนี้นะฮะมีข่าวมานะครับบอกว่าทีมนักวิทยาศาสตร์ของโปแลนด์เนี่ยไม่เจอรถไฟขนทองคำของกองทัพนาซีหลังหามาแรมเดือน ค่ะ อืม
ก็เหมือน คือรถไฟมันใหญ่มากมันหาไม่เจอเลยเหรอ
สื่อต่างประเทศนะฮะรายงานนะครับว่าทีมวิทยาศาสตร์ของโปแลนด์เนี่ย
เปิดแถลงข่าวดับฝันนะครับบรรดานักล่าสมบัติ
ระบุว่าไม่เคยมีรถไฟบรรทุกทองคำเพชรนินจินดา
หรือปืนจำนวนมากของกองทัพนาซีเยอรมันสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ซุกซ่อนอยู่ในอุโมงบริเวณทางรถไฟสายหนึ่ง
ทางตอนใต้ของประเทศโปแลนด์ตามคำ อ้างของสองนักล่าสมบัติ ค่ะ อืม เข้าใจแล้ว ก็คือคงพูดกันไปอะไรแบบ นี้ จำได้ ไหมครั้งหนึ่งเนี่ยที่เมืองไทยเองก็ เคยมี ที่เมืองกาญ นะ ถ้ำ ลิเจีย ใช่ไหม ก็ใช่ไงที่ กาญจนบุรีไง กาญจน ถ้ำลิ เจียใช้ ทั้งเรดาร์ ทั้งใช้ ดาวเทียม หากันใหญ่ เลย
ตอนแรกบอกอุ้ยดาวเทียมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว

เออก็ไม่รู้สุดท้ายหากันเจอหรือเปล่า

ก็ไม่เจอเขาบอกว่ามีทองอยู่ในโบกี้รถไฟเป็นคันรถคันรถคันรถเลยนะ

ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง

มันเป็นเรื่องตั้งแต่เราเกิดก่อนเกิดอีกหรือเปล่า

ไม่ถึงเออนี่นะฮะ
ซึ่งมาร่วมในการแถลงข่าวครั้งนี้
เขาบอกว่ายังพยายามจะทำให้เรื่องนี้

กระซิบไม่ใช่เขาไม่ได้พูดกับเราเขาไม่ได้พูดกับเรา
เหรอโอ้ยก็ต้องเบานะ
เขาบอกว่านะฮะทั้งสองท่านเนี่ยพยายามทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลก
นะครับเพราะมายืนยันว่ามันมีรถไฟของนาซีเนี่ยบรรทุกทองคำแล้วก็ปืนเพชรนินจินดาอยู่

ต้องหาให้เจอไงถ้าเจอนี่แบบ ใครเขาจะบอกว่า
ก็ไม่รู้เขาบอกขบวนรถไฟมหาสมบัติของนาซีมีความยาว เก้าสิบสอง เมตร
นะฮะเก้าสิบสองเมตรนะฮะซ่อนตัวอยู่ในอุโมงแห่งหนึ่งนะฮะมีความสูง แปด เมตร

เหมือนตอนนั้นที่ขุดเจอทองกันที่ภาคใต้จะไม่ได้เหรอ
ในแบบว่าในสวนเออใครจะมาบอก เจอทองกันตั้งเยอะตั้งแยะ สุดท้ายก็ต้องเก็บ
ก็ตอนเขาเชื่อว่าเมื่อก่อนคนจะเอาทองไปหล่อพระ
แล้วก็เรือ คว่ำ ปรากฏก็ยังเจอทองกันอะ ใครอืมอืมนั่นไง ใช่

แต่ถ้ำอันนี้เราได้ยินเรื่องเล่ามานานเหลือเกินว่า

ไม่เอามามาข่าวนี้ข่าวนี้ข่าวของหนูข่าวของ
ข่าวนี้อยากรู้ ใครกินข้าวอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังกินข้าว

เล่าดีกว่ามันก็เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นที่มณฑลหูเป่ยของประเทศจีน
เขาบอกว่าสาวจีนคนนี้เคาะร้ายมากเข้าห้องน้ำในคาราโอเกะค่ะ

ถูกซ่วมระเบิดใส่บาดอวัยวะเพศได้รับบาดเจ็บสาหัส

คือเขาเนี่ยนะเขาก็ไปร้องคาราโอเกะปกติแล้วเขาก็เข้าห้องน้ำ
ระหว่างที่เข้าห้องน้ำเขาก็คงไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเหตุร้ายแรง
มีอันตรายอะไรแต่เหตุไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นค่ะ
เกิดขึ้นก็คือในห้องซ่วมดังกล่าวเนี่ยนะคะห้อง

เกิดระเบิดอย่างรุนแรงค่ะ
สุขภัณฑ์ที่แตกระจายนี่แหละค่ะตั้มมาปุ๊บ

ไม่รู้ไงคือได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คำว่าสาหัสเข้ารับการผ่าตัดเจ็ดชั่วโมงนะคะพี่
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนคืออะไรรู้ไหม

คือเขาก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะหญิงเคาะร้ายรายนี้เนี่ย
เห็นว่านั่งยองอยู่บนโถส้วมหรือเปล่า

คือขึ้นไปเหยียบบนชักโครกอีกทีนึงประมาณนั้นแต่

ระเบิดปั๊บมันตกลงมาแล้วก็เลยไปบาดสิ่งที่มันอยู่ตรงนั้น
จะอธิบายให้ฟังทุกอย่างมันเป็นก๊าซหมด

นั้นเนี่ยโอเคทุกวันนี้ มันก็อัดอัดอัดขึ้นมา
ระบบบ้านบางบ้านที่เป็นบ้านเก่า

วันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับทุกบ้านได้หมด แต่ทุกวันนี้ถ้าสมมติเป็นระบบรุ่นใหม่อะระเบิด ตั้มมาเลยอย่างเงี้ย
มันจะมีพ่อกองแล้วมันก็ออกได้เลย ถ้าเป็นบ้านใหม่ๆมันจะมีที่ของมันมันกรองแล้ว ของมันเอง
แบบว่ามันออกเองเลย ออกไปไหนฉันจะไปรู้มันก็มีท่อสิ ออกไปไหนอะ

คุณก็ต้องไปซื้อไอ้ที่ย่อยจุลินทรีย์ใส่เข้าไป
เดี๋ยวนี้มันมีอะไรหลายแบบไง
แต่แบบแต่ทั้งหมดคือเรื่องมันเกิดแล้วทีนี้มันตกลงกันไม่ได้ด้วยพี่

เคยมาเข้าห้องน้ำที่ไทยรัฐ
ฉันเปิดไม่ได้ ปีน เปิดอะไรไม่ได้เปิดประตูเปิดประตูห้องน้ำออกไม่ได้

วะอะไรอย่างงี้ ไม่แต่มีจริงๆนะที่แบบนั่งยองๆแล้วมันแตกออกมันเป็นเป็นปูน
ก็ชดเชยค่าเสียหายให้สองหมื่นหยวนก็ประมาณ
กว่าบาทก็จ่ายให้ผู้บาดเจ็บไป
โอ้โหแล้วนะอุจจาระคงจะกระเด็นแบบกระจายอะ
ครั้งแรกที่เขาเล่าข่าวนี้ให้ฟังเราถามว่า
ไม่ใช่ไงอันนี้มากกว่านั้นมาเต็มเลย
เมืองจริงอะทีมงานเจอมังกรเพียบเลยชูคอขึ้นมาแบบ จริงเหรอ หนูแบบหนูหนูหนูจะเข้าห้องน้ำทางไหนดีให้ในรถไฟในรถไฟ

คือต้องไปนั่งหาห้องว่าห้องไหนไม่มีอะ

เวลาหนูจะเดินทางพี่หนูต้องเข้าห้องน้ำตอนเช้าถ้า

เหรอ ชูคอใหญ่เลย จริง ชูคอคือหนูพูด
เข้าไปเดี๋ยวมันตกใจถอยออกมา พูดทำไมวะ พูดทำไม ไปไปอ่านแฟกซ์จากทางบ้าน ทางบ้านมีแฟกซ์ส่งมาด้วยเหรอคะ เฮ้ยนี่ชอบยังที่จริงแล้วยังมีคนที่ส่งส่งแฟกซ์ส่งจดหมาย
ชอบมากเลยส่งแฟกอะไรมาให้อะ

หนุ่มคุณน้องรถทำไมเรียกน้องรถเมย์ล่ะ หนูเด็กสุดนะ
อยู่ที่บางสะพานจังหวัดประจวบ อยู่ฮะเขา อุ้ยที่ผม
ญาติพี่น้องคุณเขาไม่ให้เราไม่ใช่เหรอ ให้สิผมได้ไหม
อ๋อเหรอ ที่ผมที่ผม ชื่อคุณแดงนะคะ อยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ
ชอบดูรายการข่าวใส่ไข่ดูทุกวันเลย

เขียนจดหมายมานี่จะเขียนมาขอบคุณเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายน
วันนั้นมีคุณม้าคุณเหมียวคุณพระดำจัดรายการดี
แล้วคุณมดดำก็พูดเรื่องการออกกำลังกาย
ปกติชอบและติดตามคุณมดดำมาโดยตลอดและก็นานมากแล้ว
จึงรู้ว่ามดดำเนี่ยไม่ยอมที่จะออกกำลังกายโดยเด็ดขาด
ไม่ยอมเลยจนวูดดี้พูดไงรู้ป่ะ
คนอย่างคนอย่างแกเนี่ย ต้องรอหมอบอกให้จะใกล้ๆตายแกถึงจะยอมทำมันด่าฉัน
แล้วแล้วก็แต่วันนั้นคุณพระดำบอกว่าถ้าไม่อยาก

ให้คุณเริ่มต้นเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ให้ทำต่อเนื่องกัน ยี่สิบเอ็ด วัน

ลองทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะทำอะไรเนี่ย ให้ติดกัน ยี่สิบเอ็ด
มันเป็นความเคยชินแล้วถูกไหม?

แต่กะละแมตอนนี้ผอมไปนะ กะละแมเป็นโรคจิตไง

อาหารหมดแล้วไง

ประกวดดีกว่าเนอะ เอาแล้วยังไง เอาเอาเรื่องตัวเองเอาเรื่อง ยี่สิบเอ็ดวันอย่า
ลังกายทั้งที่เขาแบบว่าไม่เคยคิดแต่เขามาเห็นว่าคุณมดดำ

ปรากฏว่าชกมวยเหมาะกับเขา
เออนี่แหละเจอทางของตัวเองแล้ว

เขาก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้น้ำหนักนางลงไปเนี่ย

สำหรับคนอายุห้าสิบสี่กิโลนี่ถือว่าเยอะนะ
วันไหนติดธุระออกกำลังกายไม่ได้เลย

ที่ทำให้เขาหนึ่งชีวิตเปลี่ยนแปลง

ไม่เคยจะทำได้แล้วก็จะติดตามรายการข่าวใส่ไข่ตลอดไป

ก็ไม่สนใจอะไรสักที อีกหนึ่งคนที่ควรจะต้องชวน

เพราะว่าตอนแรกทุกคนเพื่อนทุกคน

ครูเข้าประตูหน้าบ้านฉันหนีออกประตูหลังบ้าน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะให้คำตอบตัวเองว่า

ฉันจะอ้วนให้ฉันจะอ้วนให้ตายยังไง

ให้ฉันผอมไม่ตายไงฉันก็ไม่ได้มีโอกาสไปเล่นละครเหมือนเธออยู่แล้ว

มันไม่ใช่โอเคหรอกมันกลัวตายอะ

โหวตให้กำลังใจสาวงามจากเมืองไทยนะคะ
เรียกว่าสุดสัปดาห์นี้เป็นเวทีที่แบบว่า
การประกวดอะไรแบบขาอ่อนเนี่ยโอ้โหคึก

เยอะจริงเพราะว่าตลอดปีที่ผ่านมา

ทีนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยก็

ที่ได้ชนะก็ต้องไปออกไปข้างนอกบ้าง

ที่ออกไปนานาชาติเริ่มจากคนแรก

แพลวพยมนะคะสาวงามจากเวที
ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า นี้นะคะ สิบเก้า ธันวา

คุณพระดำก็ถ่ายรายการอยู่คุณจะปรากฏเล่นไอจีไม่ได้นะฮะ
ฉันดูว่าเขาเขาทำอะไร คุณดูไม่ได้นะคุณต้องมีสมาธิ

ที่ประเทศจีนในวันที่ สิบเก้า ธันวาด้วยเหมือนกัน

สามภาษาไทย

พูดภาษาจีนได้ด้วยใช่ไหม ร้องเพลงจีนด้วยในการประกวด

ตุ๊ก สวยไหมใช่ที่เราเห็นกันว่ารถไอ

ชุดรถตุ๊กเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูว่า
ชุดพม่าเธอเห็นยังของพม่าก็ ชุดหมายถึงชุดชุดที่
ชุดประจำชาติอะ เมื่อวานอยู่ไหนเดี๋ยวอยากจะ เป็นยังไง

เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ธันวา

เขาบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยเชียร์เรื่องการโหวต

เผื่อว่าจะลุ้นให้กับน้อง
ทั้งสามคนนั้นเข้ารอบต่อไปได้
นี่ของอเมริกาเขาอลังการขนาดนี้

ตุ๊กว่ะ ถูกเราก็ต้องเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ

เดี๋ยวก่อนจะพยายามหาอยู่เป็นรูปเจดีอะ

ของเราก็เป็นตุ๊กก็เวลา
ต่างชาตินึกถึงประเทศไทยก็จะนึกถึง

เราก็เลือกอันนี้เข้าไปเอาเป็นว่าอย่าลืมโหวตแล้วกันนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่ไข่บันเทิง

เฮ้ยมันไม่ดราม่าถ้า